ไทยรัฐเจาะประเด็นช่วงนี้เราจะพาไปดูเรื่องความสามารถของมนุษย์นะครับ
ความสามารถของมนุษย์บางครั้งก็ทำได้เหนือกว่าทั้งธรรมชาติแล้วก็เทคโนโลยีนะครับ
แต่ว่าจะเหนือกว่าในด้านไหนบ้างในรูปแบบไหนบ้างไปติดตามพร้อมกันเลยครับ
คลิปนี้ต้องบอกว่าสุดสยองคุณผู้ชายเท่านั้นที่เข้าใจและสัมผัสได้เพราะคลิปแสดงให้เห็นถึงขั้นตอนการปลดล็อกโทรศัพท์มือถือของพ่อบ้าน
ขณะกำลังหลับไหลอย่างมีความสุขเพราะไม่ทราบว่าอะไรจะเกิดขึ้นหากข้อมูลลับถูกเปิดเผย
ก่อนหน้านี้บรรดาผู้ผลิตมือถือได้โหมโฆษณาสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ว่ามีระบบสแกนใบหน้าปลอดภัยไร้กังวล
แต่จากคลิปนี้แล้วยืนยันได้ว่าไม่มีอะไรที่หญิงไทยทำไม่ได้ไม่มี
ไปกันที่ต่างประเทศคลิปนี้ยิ่งเสริมคำว่าไม่มีอะไรที่มนุษย์ทำไม่ได้
เพราะขนาดแปลงกายมาเป็นเครื่องดนตรีก็ส่งเสียงท่วงทำนองสนอจิตจริงๆ
ดนตรีประเภทนี้เล่นให้เพราะไม่ใช่เรื่องยากหากได้รับการฝึกฝน
แต่หัวใจหลักของประเด็นคือใครล่ะจะอาสามาเป็นเครื่องดนตรีให้บรรเลง
อยากบอกว่าหากผู้ปกครองยังไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินของน้อง
อนาคตเป็นได้แน่สองอย่าง
เริ่มต้นคือเบาหวานและความดัน
อยากเป็นอะไรก็เอาที่น้องสบายใจนะครับ